ก็ต้องมาตรวจสอบถึงสาเหตุของเครื่องบินลำนี้ที่ตกลงไปในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ
เนื่องจากกล่องดำได้รับความเสียหายคือเสียหายขนาดที่ว่าแตกเป็นเสี่ยงๆเลยนะคะ
ยังดีอยู่ยังใช้การได้ค่ะ
ชิ้นส่วนสำคัญนี้ก็ถูกส่งไปตรวจสอบที่เมืองอเล็กซานเดรีย
โดยมีตัวแทนจากอายการและคณะสืบสวนเดินทางไปรอรับอยู่แล้ว
ประสบเหตุตกระหว่างทางพร้อมผู้โดยสารและลูกเรือ หกสิบหก คน
ทางตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเมื่อ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
จนถึงตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุของเครื่องบินตกค่ะ
เมื่อวานนี้ก็เพิ่งพบชิ้นส่วนหลักของเครื่องบินอยู่ก้นทะเลลึกลงไป
ประมาณ สามพัน เมตรนั่นเองนะคะ
สำหรับเหตุการณ์นี้นะคะก็ยังคงเรียกว่าอยู่ในช่วงของการสืบสวนสอบสวน
เพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าเป็นสาเหตุที่เกิดจากอุบัติเหตุ
หรือว่าการก่อการร้ายกันแน่แต่ว่าทางตำรวจของอียิปต์เองเนี่ย
ค่อนข้างให้น้ำหนักไปที่เรื่องของก่อการร้ายอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าณตอนนี้เมื่อได้กล่องดำขึ้นมาแล้ว
ส่วนใหญ่ใช้เวลาตรวจสอบน่าจะอยู่ที่สักประมาณสองสัปดาห์

น่าจะทราบนะคะว่าสรุปแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
บินออกจากกรุงปารีสเพื่อจะเข้ากรุงไคโร
ก็หวังว่าอีกสักสองสัปดาห์น่าจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการจากทางการ